ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธออยู่ที่ราชบุรีนะฮะ
ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดในบ้านพักของเธอเนี่ย

พื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากสังคม นะ
เพราะว่าเธอเนี่ยบอกว่าถูกอดีตสามีตามมาราวีไม่เลิก อืมค่ะ
ทำร้ายก็มีจะข่มเหงเธอก็มีอืม
กันไปแล้วไม่ยอมจบถามว่าเลิกทำไมเธอบอกเธอไม่ได้มีใครอื่นเลยนะฮะ
ไม่ได้ว่าเธอทำตัวไม่ดีอะไรเลยแต่ฝ่ายของผู้ชายที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ย
เอาเงินเอาทองเอาทรัพย์สมบัติของเธอไปเนี่ยเป็นล้านโอ้โห
เอาไปเล่นพนันจนหมดเลย เล่นพนัน
ถูกต้องดูนะเหตุการณ์ต่างที่สามารถบันทึกเอาไว้ได้
นี่ฮะผู้ชายที่สักลายเต็มตัวเนี่ย แล้วมีเด็กด้วยพี่อุ๋ย
ใช่ครับอดีตสามีของเธอนะฮะต่อหน้าลูกเลยนะครับ
เดี๋ยวภาพไหนเราดูแล้วเราจะให้ดูแล้วก็แบบ หยุดนิ่งไว้ก็ได้นะครับ
คือคุณอ๋อมแอ๋มนะฮะเป็นเป็นฝ่ายผู้หญิงนะฮะที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าฝ่ายชายในชื่อพลเป็นอดีตสามี
ชอบมาราวีเธอแบบนี้นะฮะมีอีกคลิปนึงนะฮะที่เธอก็ถูกกระทำเหมือนกัน อืม

แล้วก็เขาก็พยายามจะฉุดเธอเข้าบ้าน เนี่ยไม่ยอมไปไหนสักทีราวีอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับ
ทุกผู้ชมครับ การกระทำของผู้ชายคนนี้

เธอก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับบอกนี่คือสิ่งที่เธอกับลูกเนี่ยเจอทุกวัน
เพราะว่าตัวเธอเองก็ต้องดูแลลูกลูกยังเล็กนะฮะ
ส่วนตัวของฝ่ายชายเนี่ยเอาเงินเธอไปขโมยทองเธอไป
เอาไปเล่นพนันจนเสียเนี่ยเสียเป็นเงินเกือบล้านนะครับ
แต่ยังอยากจะกลับมาคืนดีด้วย
เธอก็ไม่ดีด้วยไม่ให้โอกาส

ล่าสุดเธอไปแจ้งตำรวจอีกรอบนะฮะ
เอาคลิปหลักฐานเหล่านี้ไปด้วยนะครับ
ที่สพโพธารามราชบุรี
แล้วตำรวจก็เรียกอดีตสามีของเธอเนี่ยนั่งอยู่นั่นเห็นไหมฮะ อ่า
ในพลนะนี่ตำรวจก็เรียกมาเจรจาพูดคุย
คุยกันอยู่สักชั่วโมงได้
ตัวของฝ่ายชายก็ออกจากโรงพักไป ค่ะ

ส่วนฝ่ายหญิงคือคุณอ๋อมแอ๋มเนี่ยเธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเธอกับในพล
คบกันมาสี่ปีมีลูกกันคนหนึ่งลูกยังตัวเล็กอยู่เลย
ที่ผ่านมาก็รักแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเป็นอย่างดี
ทีเนี้ยเรื่องมันเกิดอย่างนี้ฮะที่อ๋อมแอมเขาบอกกับบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา ค่ะ
เมื่อช่วงที่ผ่านมามีฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายใช่ไหม

พลเนี่ยไปเล่นพนันบอล เสียหมดเลย
แล้วอยากได้เงินคืน ทำยังไงรู้ไหม ทำยังไงคะพี่
ไปต่อพนันออนไลน์ กะว่าจะเอาเงินคืนจากที่เสียพนันบอลโลก
สรุปหมดฮะ เล่นเล่นจนหมดทั้งบอลโลกทั้งพนันออนไลน์
ถามว่าเอาเงินจากไหนก็เงินของเธอทั้งนั้นเงินของอ๋อมแอ๋ม
ที่เป็นเงินหมุนในการลงทุนค้าขายของเธอเอาไปเล่นจนแบบเสียพนันหมด
ก็แยกกันอยู่ไปพักหนึ่งสุดท้ายเธอก็ใจอ่อนเขาก็มาง้อขอคืนดีบอกจะกลับตัวเธอก็ให้โอกาส
แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่เหมือนเดิมฮะ กลับไปเล่นพนันอีกค่ะอ้าว
รอบนี้ขโมยทองคำเธอไปขาย เอาทรัพย์สินต่างของเธอเอาไปขายเพื่อเอาไปเล่นพนัน
รวมแล้วเนี่ยแปดแสนห้านะฮะ ยังไม่หมดนะ อุ้ยเกือบล้านเลยนะ
แสนห้านี่คือทรัพย์สินที่เอาไปขายใช่ไหม ทองคำนี่มีอีกสามบาท จักรยานยนต์อีกคันนึง ค่ะ โอ้
มันจะคันใหญ่หน่อย เนี่ยรวมเกือบสามแสน ไม่รวมรอบที่แล้วนะ ที่พนันบอลโลกกับพนันออนไลน์
แล้วเธอบอกจะให้เธอทนไหวยังไง เธอก็ทนไม่ไหวแล้วขอหย่าก็หย่ากันไป
แต่พอหย่าไปแล้วฝ่ายชายยังไม่ไปไหนฮะ มาวนเวียนวนเวียนเข้านอกออกในบ้านเธอบุกเข้ามาบ้าง
นี่ฮะมาทำร้ายเธอบ้าง ขนาดบางช่วงเนี่ยลูกไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ยังตามไปราวีเธอถึงโรงพยาบาล
โอเคมึงไม่ไปไม่เป็นไรมึงอยู่ไปนะ ก็จะตบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตบหน้าแล้วก็เหมือนจะชอบพยายามแบบข่มขืน
เพราะว่าเลิกกันมาแล้วเขาไม่แยกอะค่ะคือเราแยกแต่เขาไม่ไป เขาไม่ไปเราไล่ยังไงเขาก็ไม่ไปทุกครั้งที่ไล่เนี่ยก็คือเขาก็จะเป็นอาการเนี้ยแล้วคือมันต่อหน้าลูก
มันทำให้เราต้องแบบว่าโอเคมึงไม่ไปไม่เป็นไรอะมึงอยู่ไปนะแล้วอยู่เย็บนะเพราะลูกล้วนเลยเพราะว่าแล้วยิ่งช่วงเนี้ยลูกไม่สบายด้วยมีที่แรกอะหนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้วลูกไม่สบายจะต้องไปแอดมิตรที่โรงพยาบาลเราก็ต้องกลับไปอีกพอไปที่โรงพยาบาลมันก็ไปทำเราที่โรงพยาบาลอีกไปตบไปดึงล้างอะไรกันอย่างเงี้ย
ไปบอกกับชาวบ้าน หาว่าเธอทิ้งเขาเพราะเธอมีคนใหม่ หาว่าเธอไม่ดูแลลูก ซึ่งมันไม่จริงเลย ไอ้ที่ไม่ดูแลลูกเนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝ่ายชายเนี่ย ชอบมาหาว่าเออจะมาหาลูกเธอเนี่ยไม่ยอมให้พบลูกเลยต้องมาบ้านเธอเพื่อจะมาหาลูก ว่ายังไงคะ โอ้ อืมคือลักษณะเหมือนเอาลูกมาอ้าง ค่ะอืม อืมอ้าว เธอก็เลยบอกอะงั้นเอาลูกไปเลี้ยงเลยประชด อะเอาลูกไปได้ไม่กี่วันเอา ลูกมาส่งคืน บอกไม่มีคนดู

กับฝ่ายชายว่านั่นเท่ากับว่าสิทธิ์ความเป็นสามีภรรยาของคุณกับเขาเนี้ยมันหมดไปแล้วนะอืมคุณจะไปอ้างอะไรไม่ได้จะไปเข้าบ้านเขาในฐานะสามีอดีตสามีอะไรเนี้ยไม่ได้ทั้งนั้นแล้วการเข้านึงก็มันจะเข้าแบบธรรมดาซะด้วยแล้วตอนเนี้ยถ้าจะเข้าไปอีกเนี้ยคือก่อนหน้านี้ก็ถือว่าบุกรุกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะ
จับกุมทันทีนะครับที่ผ่านมายืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไประงับเหตุให้ตลอดนะครับแต่ฝ่ายชายก็มาก่อเหตุตลอด วันนี้ตำรวจก็เลยเรียกมาคุยแล้วก็แจ้งให้ชัดเจนว่าคุณไปลาวีเขาไม่ได้ เพราะหย่ากันเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรผูกพันกันแล้ว นอกจากความเป็นพ่อของลูก อ่าซึ่งมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ในการอืม ค่ะ อืม ค่ะ ที่จะมาพบลูก นี่ฮะส่วนฝ่ายชายนะฮะวันนี้ผู้กำกับเขาบอกนะ ถามฝ่ายชายแล้วว่าจะเอายังไง ฝ่ายชาย อืม ค่ะ อืม
เขาเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยเป็นพยาน แต่ที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆครั้งตัว ตกลงแล้วฝ่ายชายก็ยืนยันว่า
หมดละหมดรักกันแล้วนะครับหมดรักกันแล้วจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกันแล้วนะครับ
ก็แจ้งแล้วว่าถ้าหากว่าเข้าไป
นะครับก็คงจะเป็นเรื่องบุกรุกทำร้ายร่างกายอะไรก็ตามได้เลยเพราะเขา
เขาหย่าขาดกันแล้วนะครับโอเคก็จะอยู่ประมาณนี้
น้องผู้หญิงก็พอใจนะ ตำรวจบอกว่าแจ้งกับฝ่ายชายเรียบร้อยแล้ว ไม่ถ้ามันจบด้วยดีก็ดีไงแต่ว่าคน